คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่เรื่องของการเจ็บป่วยของคนในวงการบันเทิงนะคะ
ล่าสุดมีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่านครชวนชื่นเนี่ยป่วยหนักอาการเบาหวานกำเริบ
ถึงขั้นที่เข้าไอซียูเลยคุณ

ซึ่งคุณไอซ์เนี่ยบอกว่าอาการป่วยของนครตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
และไม่ได้เข้าห้องไอซียูอย่างที่เป็นข่าวลือนะคะ
และถึงแม้ว่านักคอมจะน้ำหนักลดลงถึงสิบกิโล
แต่ก็ยังแข็งแรงดีจ้า
คือก่อนหน้านี้คุณพ่อเป็นเบาหวานแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบอะไรอย่างนี้
อัปเดตอาการไปดูซิว่าจากที่เคยเป็นเมื่อสองสามปีที่แล้ว
ตอนนี้เป็นยังไงดีขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเราที่เป็นลูกเป็นครอบครัวก็รู้สึกสบายใจ
ตอนนี้รักษาต่อเนื่องมาสองปีสองปีทุกอย่างคือเบาลงเบาหวานไม่เป็น
คือทุกอย่างคือหายหมดแล้วตอนแรกที่เป็นอะพี่แจ๊คคือหนักมากนะ
สำหรับครอบครัวเราคือหนักมากคือพ่อครูคือคนที่ไม่เข้าโรงพยาบาลไม่เคยเป็นเลย
ตัวเขาอะกลัวที่ตัวเองกลัวตัวเองที่แบบจะเป็นอะไรอีก เขาก็ยอมที่เขาจะทำตามหมอกินยาตามทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกอย่างคือเขาไม่อยากให้ตัวเองกลับไปเป็นเหมือนเดิม คือหายแล้ว
จะได้อยู่กับหลานเห็นบอกว่าติดหลานมาก โอ้โหเขาติดแบบติดมินลามาก อืมนี่แหละเพราะว่าติดหลานเนี่ยแหละก็เลยต้องรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีกินยาให้ตรงเวลานะคะออกกำลังกาย
อย่างสม่ำเสมอนี่คือสิ่งที่นครทำตลอด ถูกต้องแล้วสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นครนะคะแข็งแรงแข็งแรงนะคะ